ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวถ้ำมอง
ถ้ามองนี่เขาไปก่อเหตุนะคะไปแอบดูสาวกราวของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ
ในจังหวัดเชียงใหม่กำลังอาบน้ำ
ตำรวจก็เลยบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้

และทำให้หญิงสาวคนนี้นะคะกำลังอยู่ในความหวาดกลัว

ตำรวจเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะก็นี่แหละค่ะ
เขาชี้ให้ดูบอกว่าจุดนี้แหละ
หนูเห็นผู้ชายมาด้อมมองตอนที่หนูอาบน้ำ
แต่นี่เป็นชั้นสองนะคะ เอาเหรอคุณ

ใช่ เขาก็กลัวนะคะเขาก็เล่าให้ตำรวจฟังทุกอย่างนะคะ
หญิงสาวพนักงานแอร์กราวก็คือพนักงาน ต้อนรับภาคพื้นดินของสายการบิน Mutta
เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอังคารที่ผ่านมา
ตีสองเสร็จเลิกงานกลับเข้าบ้านค่ะ

ตัวเองกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงผิดปกติ
กุ๊กกุ๊กกักกักอยู่ระเบียงนอกห้องน้ำ
ทีนี้มองออกไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงบานเกล็ด
รีบนุ่งผ้าแล้วก็ออกไปส่องดูทางหน้าต่างนะคะ
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเห็นหลังไวกำลังปีนระเบียงชั้น๒
กระโดดลงไปหายไปในความมืดของซอกตึกซึ่งอยู่ติดกัน

รีบแจ้งความกับตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าคนที่มาแอบเป็นถ้ำมองเนี่ย
น่าจะเป็นคนข้างบ้านแน่เลยและเกรงว่าคนร้ายจะแอบถ่ายคลิปไว้ด้วย

พันธุ์ตำรวจโทอดุลสวยสมสารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
บอกว่าตอนนี้ทราบตัวและรู้ชื่อ
ถ้ามองรายนี้แล้วอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายเรียกผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ